ต้อยตอนนี้บอกว่าไม่มีเงินไม่มีงาน
เงินจะเอาไปลงทุนทำข้าวเหนียวหมูอะไรเนี่ย
มันไม่มีแล้วเพราะช่วงโควิดสิบเก้า
ยังต้องดูแลลูกที่พิการด้วยนะครับค่าใช้จ่ายต่าง
แพมเพิร์ตค่าอุปกรณ์เยอะไปหมดเลย
ดังนั้นตอนนี้ป้าต้อยแล้วก็ครอบครัวเดือดร้อน
เราไปช่วยป้าต้อยกันในช่วงของไทยรัฐช่วยด้วยนะครับ
ไทยรัฐช่วยด้วย
ไวรัสโควิดที่ระบาดหนักในบ้านเราตอนนี้
นอกจากจะฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมาย
ยังพรากความสุขไปจากชีวิตของใครหลายคนอีกด้วย
อย่างครอบครัวของนางธนัชชากาญจนรัน
หรือป้าต้อยแม่ค้าขายข้าวเหนียวหมูอยู่ริมถนนสิงหวัฒน์

และป้าต้อยกำลังได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างหนัก
ขายของแทบไม่ได้ทุนหายกำไรหด
ลูกค้าที่เคยแวะเวียนมาอุดหนุนก็ลดลง
แต่ภาระที่ป้าต้อยต้องแบกรับไม่ได้ลดน้อยลงไปด้วย
มีหนำซ้ำลูกชายคนโตและลูกสาวคนเล็ก
ก็เจอกับพิษโควิดเพิ่งตกงานอีก

ส่วนลูกสาวคนกลางก็พิการซ้ำซ้อน
นอนป่วยติดเตียงตั้งแต่กำเนิดด้วยโรคหัดเยอรมัน

แขนขาลีบไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ซ้ำยังหูหนวกตาบอดทั้งสองข้าง
พอไม่มีเงินการดูแลลูกพิการ

ในสถานการณ์แบบนี้ก็เหนื่อยแล้ว
โดยป้าต้อยบอกว่าความรู้สึกของคนเป็นแม่

ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าคงเป็นไปไม่ได้
ทุกวันนี้มีแค่เบี้ยชราแปดร้อยบาท
ที่ใช้ประทังชีวิตสองแม่ลูก

ต้องเอารถซาเล้งเครื่องมือทำกินไปจำนำ
เพื่อนำเงินมาเป็นทุนค้าขาย
และเอาไว้ซื้อผ้าอ้อมให้ลูกสาว
ลำบากมากช่วงยิ่งช่วงโควิด

วันหนึ่งใช้ตกห้าชิ้น
ก็ท้อนะแต่ว่าก็ทำไงได้
ก็สู้กับเขานี่แหละ
เขาเกิดมาแล้วเนอะตั้งสามคือหลายเลี้ยงเขามา

ต้อยบอกว่าตอนนี้จนปัญญาแล้ว
สู้สุดแต่ไม่มีทางออก

ถ้ามีผู้ใจบุญช่วยเหลือก็ไม่ขออะไรมาก
ขอแค่รถวิวแชร์ให้ลูกสาว
เพราะทุกวันนี้เวลาไปขายของ

รอจนกว่าแม่จะกลับมาบ้านก็บ่ายโมง
จะได้พาลูกไปขายของด้วย

หรือหากท่านใดที่อยากบริจาคเงินทำบุญ

สามารถสู้ชีวิตวิกฤตชีวิตได้ต่อไป

ใครที่พอจะมีกำลังก็ช่วยเหลือกันนะครับ

ร้องเข้ามาได้ในช่วงของไทยรัฐช่วยด้วยของเรานะฮะ
เสนอทุกวันเลยในข่าวเที่ยงนะครับ